สระบุรีเกิดอุบัติเหตุครับ
รถบรรทุกพ่วงชนรถยนต์กลางสี่แยกเลยคุณ
แยกตรงนี้ชาวบ้านบอกโอ้โหเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

เห็นชัดเลยจังหวะรถพ่วงชนรถยนต์กระเด็นเลยนะฮะ
เนี่ยคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดจับภาพนาที
เกิดอุบัติเหตุกลางสี่แยกไฟแดงนะฮะ
ตรงซอยเจ็ดสายเอกตำบลทานเกษมอำเภอพระพุทธบาท
จังหวัดสระบุรีช่วงเกือบสองทุ่มเมื่อวานนี้ฮะ
เห็นชัดเจนดูคุณหลายมุมนะฮะ

ในขณะที่รถคันนี้นะฮะขับผ่านแยก
รถใหญ่ก็กำลังมาพอดีนี่มุมนี้เห็นชัด
และแรงมากเลยคุณชนจนตกข้างทางเลยนะฮะ
เป็นจังหวะที่รถบรรทุกพ่วงขับออกจากสี่แยก
จังหวะเดียวกันนั้นรถยนต์ขับมาด้วยความเร็ว
จากอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำให้รถบรรทุกพ่วงเนี่ย
ชนเข้ากลางลำของรถยนต์กระเด็นตกลงไปแบบนั้น
ก่อนจะมีผู้ชายออกมาจากรถยนต์ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
บอกให้ช่วยภรรยาเขาด้วยช่วยภรรยาเขาด้วย
จึงมีชาวบ้านวิ่งออกมาช่วยโทรแจ้งตำรวจและกู้ภัย
เข้ามาตรวจสอบจุดเกิดเหตุทันทีนะครับ
ทีนี้เราก็เลยไปถามคนขับรถบรรทุกพ่วงค่ะ
ในเดี่ยวศรีโสพลเนี่ยนะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าผมอะ
ขับมาจากเส้นทางวัดพุขามหวาน บรรทุกข้าวโพดมา ครับ
แต่ผมมาขับเลยเอ้าทำไงอะต้องไปกลับรถค่ะ

จู่รถยนต์ขับมาจากถนนทางเส้นฝั่งโคกตูม
หักเข้ามาเลยชนประสานงากันอย่างจังเลยค่ะ
เดี๋ยวฟังในเดี่ยวคนขับรถพ่วงหน่อยนะคะ อ๋อแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้น ผมก็มาถึงนี่แล้วครับผมเลยเลยแยกมาแล้วนะเขาก็หักมาใส่เลยครับ ครับผม ผม หรอเขาตัดมาทางไหนอ๋อตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยเนาะ อ๋อก็เลยประสานงานกัน
นี่ไงจังหวะตอนที่ถามคนขับรถพ่วงนี่
จังหวะที่เขากลับรถนะผ่านแยกมาแล้วนะ
รถยนต์มาจากฝั่งโคกตูมนี่หักเข้ามาแบบนี้
เห็นไหมเขาทำท่าให้ดูว่ามันไม่รู้จะหลบยังไงอะค่ะ
ประสานงาแบบจังแบบนี้
ทีนี้พอเราคุยกับทางฝั่งคนที่ขับรถบรรทุกพ่วงแล้วเนี่ยนะครับ

เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุรถชนกันเสียงดังเลยค่ะ
แล้วเห็นชาวบ้านไหมฮะชาวบ้านเนี่ยวิ่งเนี่ยวิ่งเข้าไปดูเหตุการณ์เลยฮะ

ใช่ค่ะชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าได้ยินเสียงเป็นเสียงรถชนกัน
ออกมาดูตอนนั้นเห็นคนเจ็บอยู่ในรถแล้วค่ะ
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุตรงนี้

เกิดอุบัติเหตุบ่อยบ่อยมากจริงค่ะ
เพราะว่ารถเนี่ยขับมาก็ไม่ค่อยจะชะลอความเร็วพอมาถึงทางแยก
หรือมันเป็นไปได้นะว่าเอ๊ะก่อนจะถึงทางแยกน่ะ
มีสัญญาณมีป้ายหรือมีอะไรบอกไหม
เพราะว่าบางคนขับมาอาจจะไม่ได้ชินเส้นทาง

หรือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงข้างหน้าเนี่ยมันเป็นทางแยก
ก็เลยกลายมาเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมฮะจุดนี้ที่อย่างที่บอกไปว่ากู้ภัยก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับ
แต่ทีนี้มีคลิปที่ทางกู้ภัยเนี่ย
เขาถ่ายออกมาแล้วก็ทางเพจมีการแชร์กันอยู่
บอกว่าเป็นอุบัติเหตุที่สุดซึ้ง

เพราะว่าตัวผู้ชายที่ผมเล่าให้ฟังว่าตัวผู้ชายเนี่ย
รอดชีวิตออกมาจากรถคันที่ถูกชนได้
แล้วก็วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน

กู้ภัยไปถึงบอกว่าช่วยภรรยาผมช่วยภรรยาผม
ทั้งที่ตัวเขาเองก็เจ็บหนักเหมือนกัน

อ่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมฮะก็จริงมีคลิปวิดีโออันหนึ่งนะ
เผยแพร่เล่าบอกว่าวินาทีแรกที่ลงไปช่วย
เสียงบอกจากคนขับรถเก๋งบอกว่า
พี่พี่ดูแฟนผมก่อนพี่ดูแฟนผมก่อนนะครับ
กู้ภัยก็เลยเอาคลิปนี้มาแชร์ไว้ในเพจในโลกโซเชียลนะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเขาบอกโอ้โห
ผู้ชายก็เจ็บหนักแต่ผู้ชายพยายามเรียก
ให้คนไปช่วยผู้หญิงก่อนนะฮะ